ไปดูกันต่อที่จังหวัดอุตรดิษฐ์นะครับมีประหลัดเทศบาล
ขับรถพาลูกกับภรรยาครับต้องการจะไปเยี่ยมญาติ
แต่ว่าระหว่างทางก็ปวดปัสสาวะจอดรถข้างทางลงไปทำธุระ
พอขึ้นมาบอกว่าเหนื่อยจังเลยให้ภรรยาเนี่ยเร่งแอร์ให้หน่อย
แล้วเขาก็เอ็นเบาะนอนสักพักหนึ่งเริ่มตัวซีดตัวเหลือง
แล้วก็หมดลมหายใจเสียชีวิตต่อหน้าลูกต่อหน้าเมียเลยครับ อืม
แค่ขับรถแค่ลงไปปัสสาวะนิดเดียวเองอะครับ
พอขึ้นมาเอ็นบ่อนอนเออแล้วก็ไปเลยคุณผู้ชมนะฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสักประมาณสิบโมงกว่าที่ผ่านมานี่เอง
คุณผู้ชมก็เป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ลูกกับภรรยานั้นตกใจมากแล้วก็เสียใจมากนะครับ
ร้อยตำรวจเอกณัฐพลดวงตาน้อยครับเป็นรองสารวัตรสอบสวนสภ.เมืองจังหวัดอุตรดิตถ์
รับแจ้งจากศูนย์นเรนทรบอกว่ามีคนนอนเสียชีวิตอยู่ในรถเก๋ง
อยู่ที่บนถนนสายบ้านเด่นปากสิงหมู่สิบเอ็ดนะฮะตำบลบ้านด่าน เขตอำเภอเมืองครับ
ทะเบียนกไก่ลิงเจ็ดสี่สี่เป็นทะเบียนของจังหวัดพิสุนุโลก
จอดอยู่ริมถนนในรถเนี่ยฝั่งคนขับเนี่ยมีผู้เสียชีวิตนอนเอ็นกายอยู่ที่เบาะหน้า
ตำแหน่งฝั่งคนขับเลยครับสภาพเนี่ยสวมกางเกงขาสั้นนะฮะ
กากีไม่สวมเสื้อนะครับทราบชื่อคือนายธนเดชจันสุกอายุห้าสิบห้าปี
อยู่ที่บ้านเลขที่หนึ่งร้อยสี่ทับสามหมู่สิบเอ็ดนะฮะตำบล ฝ่ายหลวง
อำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ โดยผู้เสียชีวิตนั้นเป็นปลัดฝ่ายบริหารของเทศบาลตำบลร่วมจิต
นะที่อำเภอท่าปลาจังหวัดอุตรดิษฐ์สอบถามภรรยาครับ
คือนางจุธารัฐทองดีอายุสามสิบปีก็นั่งมากับแฟนแล้วก็บอกว่า
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยทางด้านของสามีเนี่ยนายธนเดชเนี่ย
ไปรับลูกกับตัวเองเพื่อจะไปเยี่ยมญาติที่อำเภอลับแหล่
พอขับรถไปถึงจุดเกิดเหตุฝ่ายสามีบอกว่า
จอดรถแป๊บนึงนะปวดปัสสาวะก็เลยจอดรถไปข้างทาง
ตนเองกับลูกนั่งรออยู่ที่รถสักพักหนึ่งสามีก็เดินกลับขึ้นรถมา
ก็ไปนั่งประจำที่คนขับสามีจู่ก็ปรับเบาะเอนนอนลงไปครับ
แล้วก็บอกกับภรรยาว่าเหนื่อยมากช่วยเร่งแอร์ให้หน่อยให้มันเย็นขึ้นมาหน่อย
แล้วก็เอ็นนอนไปนะจากนั้นสามีเริ่มตัวเหลืองครับ
ผ่านไปห้านาทีจู่สามีก็หยุดหายใจก็เลยรีบโทรแจ้งกู้ชีพหนึ่งหก
หมดลมหายใจไปก่อนนะฮะทางด้านของนางจุธรัฐก็บอกว่า
สามีนี่มีโรคประจำตัวเป็นโรคหัวใจแล้วก็ความดันโลหิตสูง
ซึ่งก็ไปรักษาที่โรงพยาบาลมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับ
ทางด้านเพื่อนร่วมงานก็คือนายกเทศมนตรีเทศบาลตะบนร่วมจิต
นายจุมพลร่วมสุขก็เดินทางมาที่เกิดเหตุด้วยเนี่ยฮะคนนี้
แล้วก็บอกว่าก็จริงแล้วเนี่ยผู้ตายเป็นคนขยันนะ
เสียดายองค์กรต้นมาสูญเสียคนตั้งใจทำงานไปคนหนึ่ง
โดยปกติแล้วผู้ตายดำรงตำแหน่งเป็นประหลัดเทศบาล
ซึ่งจะควบคุมงานฝ่ายบริหารทำหน้าที่ดูแลพนักงานของเทศบาลตำบลทั้งหมดเลย
ซึ่งเข้าไปรับตำแหน่งประหลัดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับ
เป็นโรคหัวใจแล้วก็ความดัน นะครับเห็นว่าได้
สอบถามคนข้างเคียงแล้วบอกว่า เขา ออกไป ทำธุระส่วนตัว

มาก็วูบไปเลยนะครับ ปกติผู้ตายในช่วงที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยปฏิบัติหน้าที่เป็นยังไงบ้างคะ ก็ ดีครับ
นะครับช่วยกันทำ นะครับ ไปตรงเวลาเช้านี้ มาทุกวัน มาถึงไหนแล้วครับเนี่ย
นะครับล่าสุดก็ส่งศพผู้ตายไปตรวจพิสูจน์ที่โรงพยาบาลพุทธชินราชจังหวัดพิษณุโลก
เพื่อไปผ่าพิสูจน์เรื่องของหาสาเหตุการเสียชีวิตอีกครั้งหนึ่งต่อไป
เรื่องของโรคประจำตัวก็ต้องดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ
นะคะ มันก็บางทีมีเหตุไม่คาดคิดแบบนี้นะ คะ นะฮะอืมใช่ครับ